ช่วงเช้าวันนี้เรื่องของโควิดสิบเก้าก็คงกระทบกับวงการกีฬาต่อไปเรื่อย
เช่นเดียวกับสถานการณ์ของบ้านเมืองทั่วโลกณขนาดนี้นะครับ
วงการกีฬาส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยก็แทบจะไม่หลงเหลือ
กีฬาในประเภทไหนแล้วนะครับที่ยังแข่งขันต่อ

ลีกเบลารุสยังแข่งขันอยู่เพียงแค่ลีกเดียว
แต่ว่าหลายชิ้นกีฬาโดยเฉพาะในประเทศที่มีกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ตัดสินใจงดการแข่งขันกีฬาตลอดช่วงเดือนเมษายนนี้ไปเลยครับ
ในบ้านเราก่อนแล้วกันนะครับสโมสรบุรีรามยูเนเต็ดครับ
ที่อยู่ในช่วงโปรแกรมไทยลีกเลื่อนการแข่งขัน
ก็ มีทั้งนักเตะครับ อย่างสุปโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตา
รวมไปถึงแฟนบอลก็ร่วมกันทำหน้ากากครับ
เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็คนเริ่มจะหันมาทำแบบนี้กันแล้วนะครับ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เริ่มวิเคราะห์กันมาแล้วว่าลมหายใจนะครับก็อาจจะไม่ได้ติดต่อกัน แรงเท่ากับพวกสารคัดหลั่งของเหลวน้ำลายพวกนี้ครับ
ดังนั้นถ้าใช้พวกหน้ากากแบบนี้เนี่ยถือว่ากันได้เลยนะครับ
ก่อนหน้านี้คุณเนวินก็เพิ่งจะมอบโรงแรมส่วนตัวนะครับให้เป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวแล้วก็ยังได้บริจาคอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับทีมแพทย์และยังมีทำถุงยังชีพเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ถูกปิดพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันครับ
บุคลากรเทคนิคการแพทย์ผู้ตรวจเชื้อและบุคลากรผู้เกี่ยวข้องในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลก็คือสถาบันบำราศนราดูรนะครับสถาบันโรคทรวงอกโรงพยาบาลรามาธิบดีและก็โรงพยาบาลคอนบุรี
เพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องเข้าช่องทางตรงนะครับเริ่มจะมีเพจปลอมนะครับเปิดมาในการรับบริจาคกันแล้วครับ
นี่แบบง่ายนะครับเฟสชิลนะครับบนไอจีของตัวเองความยาวประมาณ
สองนาทีสิบแปดวินาทีนะครับใครเปิดก็ไปทำตามกันได้นะครับ
วิธีการทำง่ายแล้วก็ละเอียดเลยครับใช้วิธีการทำที่ถือว่าประหยัดด้วย
ตกแล้วเนี่ยก็ไม่ถึงสิบบาทนะครับสามารถที่จะมีหน้ากากแบบนี้ใช้ได้เลยครับ